ช่วงนี้นะคะสิ่งหนึ่งเลยที่หลายคนขาดไม่ได้

หลากหลายที่จะป้องกันตัวเองกันไปก็ดีที่สุดแล้วล่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูส่องแฟชั่นคนบันเทิงหน่อยสิ
คนแรกเลยดีกว่าจักรจันทร์อคัมซิริคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้ผ่านมรสุมไปอย่างหนักหน่วงไปแล้ว

ใช่แล้วค่ะวันนี้ค่ะเธอมากับเฟสชิลนะคะ
รูปที่หนึ่งเนี่ยแบบนี้นะเป็นครั้งครอบทั้งหน้าเลย
ทรงสวยปกติเนี่ยเราจะเห็นใส่เหมือนสวมแว่นตาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งอาจจะทำให้ทับแว่นตาสำหรับคนที่ต้องสวมใส่แว่น

แต่ว่ามันมีปัญหาคนที่ต้องใส่แว่นตา
มันอาจจะบดบังได้ เป็นละอองน้ำ
ใช่แล้วมันก็เป็นกระจกสะท้อนเยอะเหลือเกินนะคะ

เหมือนที่คุณจักรจันทร์เขาใส่ไปนะคุณผู้ชม
ส่วนสองสาวคนนี้ค่ะคุณคริสหอวัง
แล้วก็เป๊กกี้ศรีธัญญานะคะ
มาในอุปกรณ์ที่สำคัญมากเลย
ก็จะเย็นหน้าหน่อยนะคะ

พี่ปิ๊กกี้เขาก็เลือกแมสแบบนี้เหมือนกันนะคะ
คือสวมหน้ากากแบบนี้ก็ดูแล้วเป็นแบบว่าทรงอลังการเหมือนกันนะ
แต่ว่าสามารถฟอกอากาศได้แล้วก็หายใจได้สะดวกด้วย

อันนี้เขาก็บอกว่าอย่างนั้นนะว่าหายใจจะได้สะดวกนะคะ
แล้วก็คุณผู้ชมค่ะมีอุปกรณ์แบบไหนกันบ้าง
ขาดไม่ได้เลยนะยิ่งตอนนี้ตามมาตรการตามกฎหมาย

ไม่ใช่จะสวมเฟสชิลได้อย่างเดียวนะคะ

ใส่ก็คือให้ปิดจมูกไปด้วยนะ
วันนี้ใส่แมสคุณผู้ชมค่ะแทบจะปิดตรงใต้ตาเห็นไหม
แล้วก็ดึงลงมาตรงใต้คาง
อันนี้คือปลอดภัยที่สุดนะคะ